กันดีกว่านะคะกับเรื่องการทำดีของพี่บุ๋มปนัดดา
ก็ต้องบอกว่านะคะเป็นข่าวดังข้ามวันข้ามคืนนะคะ
กับวิวาทะนะคะที่สาดเดือดกับสสดังนะคะคุณเอ๋ปารีนาคุณผู้ชม
แต่เราพักดราม่ากันก่อนดีกว่าค่ะมาดูเรื่องนี้กันนะคะคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีการเปิดเผยผลโหวตนะคะจากซูเปอร์โพลค่ะ
ปรากฏว่าประชาชนเทใจเชียร์ให้พี่บุ๋มลงสอสอค่ะคุณผู้ชม
เรามีกราฟิกมาให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวดูตามพร้อมกันไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ดูนะคะผลโหวตจากประชาชนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวอย่าง
ปรากฏว่าพอถามถึงหัวข้อว่าประชาชนอยากเห็นพี่บุ๋มเป็นอะไรนะคะ
พบว่าร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเก้า นะคะสนับสนุนให้พี่บุ๋มเป็นสสเลยค่ะ
อีกร้อยละยี่สิบแปดจุดแปดนะคะบอกเชียร์ให้ทำหน้าที่ที่ดีกว่านี้นะคะ
คือเป็นคนคอยอบรมสสหญิงให้เป็นสสน้ำดี
เขาใส่ความเห็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะตามมาด้วยร้อยละ สิบเจ็ดจุดสาม ค่ะ
บอกว่านี่ดีกว่าพี่บุ๋มเป็นรองนักมนตรีฝ่ายสังคมไปเลย
นี่นะคะถัดมาค่ะร้อยละ สิบสี่จุดเก้า ค่ะบอกว่าอยากเห็นพี่บุ๋มเป็นถึงรัฐมนตรีนะคะ
และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะประชาชนอีกร้อยละ เจ็ดจุดสอง ค่ะ
อยากเห็นพี่บุ๋มขึ้นไปถึงตำแหน่งนี้เลยค่ะ
นายกมนตรีหญิงคนแรกของเมืองไทย
คนที่สองขออภัยค่ะใช่นะคะซึ่งเห็นผลโหวตเป็นออกมาแบบนี้นะคะ

เมื่อวานนี้แหละค่ะพี่แจ๊กกะลีนก็รีบไปติดต่อขอสัมภาษณ์

เพิ่งไปช่วยพี่น้องชาวป่าไม้อยู่

เจ้าตัวบอกว่าเห็นผลโหวตจากประชาชนก็ดีใจค่ะ
ไม่คิดว่าเรื่องของเธอจะเป็นกระแสได้มากมายขนาดนี้
แต่ถ้าถามถึงเรื่องนี้ก็คงเป็นคำตอบแบบเดิมนะคะก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตต่อไป
ค่ะ มติเอกฉันท์สุดๆเลยนะ แต่ หนึ่งจุดหก ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเป็นเพราะแค่ไม่อยากให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง อ่า หนึ่งจุดหก เนี่ยที่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รักเรานะ ยิ่งทำให้เรารู้สึกตื้นตันไปใหญ่เลยอะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถามว่า
ตอนนี้ไม่อยากเลยและไม่อยากเป็นศัตรูกับใคร
ผมก็ถือว่าผมอยู่ในการเมืองขาหนึ่งแล้วนะ

ก็คือไปเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่นู้นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างนี้

แต่ก็ไม่เคยมานั่งบอกใคร

พี่บุ๋มบอกว่าพี่บุ๋มจะลงพื้นที่ไปช่วยสองคดีใหญ่

เพราะว่าก็ยังช่วยเหลือสังคมกันอยู่อีกมากมาย

ใช่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสอสอนั่งอยู่ในสภา
แต่ก็ยังสามารถทำสิ่งดีให้กับสังคมได้อย่างต่อเนื่องเลยนะ